ก็มีกองทัพสื่อมวลชนนะคะมาเกาะติดบรรยากาศ
ที่เห็นข้างหลังนะคะก็จะเป็นบรรยากาศของการติดตามการนับคะแนน
การโหวตคะแนนที่รัฐสภานะคะซึ่งมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ซึ่งขณะนี้นะคะผลการนับคะแนนก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่า
นายเศรษฐาทวีสินนะคะว่าที่นายกรัฐมนตรีคะแนนก็ เห็นชอบให้เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
ขณะเดียวกันในช่วงเย็นวันนี้หลังจากการนับคะแนนเสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการ
คาดว่านายเศรษฐาทวีสินจะลงมาแถลงเปิดใจ
แล้วก็ขอบคุณทุกคะแนนเสียงของประชาชนที่มอบให้ในวันนี้นะคะ
โดยที่บริเวณด้านหน้าโพเดียมแถลงข่าวค่ะจะเห็นว่ามีขาไมค์นะคะพร้อมกับไมโครโฟนตั้งอยู่
เพื่อที่จะให้นายเศรษฐาลงมาแถลงข่าวค่ะ
ขณะที่ก่อนหน้าที่จะมีการนับคะแนน ทราบผลอย่างเป็นทางการ
นายเศรษฐาได้ลงมาพบปะกับสื่อมวลชนค่ะ
แล้วก็มีการเปิดใจเล็กน้อยนะคะถึงผลการนับคะแนนในครั้งนี้นะคะ
ซึ่งนายเศรษฐาก็บอกว่าแม้ว่าการนับคะแนนในครั้งนี้ผลจะออกมาไม่เป็นทางการ
แต่ก็เห็นแล้วว่าคะแนนของตนเองก็ได้รับความเห็นชอบค่ะ
ส่วนบางคนที่งดออกเสียงก็ถือว่าเป็นไปตามวิถีของการตัดสินใจแต่ละคนค่ะ
โดยสีหน้าของนายเศรษฐาในวันนี้นะคะตั้งแต่ก้าวขามาที่พักเพื่อไทย
ก็มีสีหน้ายิ้มแย้มเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอน
ความรู้สึกของนายเศรษฐาที่มีการเปิดใจกับผู้สื่อข่าวก่อน
ผลการนับคะแนนจะออกมาว่าเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีค่ะ
ผมไม่ผมผมไม่ทราบเลยจริงๆครับใช่ไหมครับ ครับ ไม่มีไม่มีคอมเมนต์ครับ

ครับ สินธุไพร เห็นชอบค่ะ ขอบคุณครับ
ค่ะก็นั่นก็เป็นเสียงความรู้สึกของนายเศรษฐานะคะ
หลังการแถลงข่าวเสร็จสิ้นแล้วก็ค่ำคืนนี้นะคะ
คาดว่าไม่เกินเวลา ยี่สิบนาฬิกานะคะ
บรรดาแก่นนำคนสำคัญของพักเพื่อไทยนะคะ
คณะกรรมการบริหารพักทุกคนนะคะ
จะเดินทางกลับมาจากรัฐสภานะคะ
แล้วก็ร่วมกันแถลงข่าวขอบคุณกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ต้องจับตาดูนะคะว่าวันนี้ เรื่องของการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี
อย่างที่เมื่อวานนี้นะคะมีการแบ่งเก้าอี้กระทรวงกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้พักเพื่อไทยถือว่าได้รับชัยชนะนะคะ
ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะ
แล้วก็บรรดากองเชียร์ของพักเพื่อไทยนะคะกลุ่มพี่น้องเสื้อแดงนะคะ
ที่มาปักหลักให้กำลังใจนายเศรษฐาที่บริเวณด้านหน้าพักเพื่อไทย
ก็ส่งเสียงเฮตลอดระยะเวลาที่มีการนับคะแนนนะคะ
วันนี้นะคะจะได้ฟังการเปิดใจของนายเศรษฐาเป็นครั้งแรกนะคะ
ในตำแหน่งว่าที่นายกรัฐมนตรีค่ะ
ซึ่งทีมข่าวเทวรัฐทีของเรานะคะก็ยังคงเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่พักเพื่อไทย
จะรายงานทันทีนะคะที่นายเศรษฐาลงมาขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่พักเพื่อไทยค่ะ